สวัสดีครับถึงเวลาตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกจากบ้านในเช้าวันนี้ในรู้ก่อนร้อนหนาว

คุณผู้ชมครับทีมข่าวพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
เรายังคงเกาะติดสถานการณ์หย่อมความกดอากาศกำลังแรงอย่างต่อเนื่องนะครับ
ตั้งแต่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมามาจนถึงณขณะนี้นะครับ
ตอนนี้ก็เริ่มส่งผลกระทบในหลายพื้นที่แล้ว
ทำให้ฝนเริ่มตกเกิดขึ้น
สถานการณ์วันนี้จะเป็นอย่างไรเพื่อเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันกับระบบพยากรณากาศของไทยรัฐทีวี
พบว่าตอนนี้หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงดังกล่าวนะครับ
ที่เห็นอยู่ในขณะนี้เป็นลักษณะของกลุ่มก้อนเมฆ
มีทั้งกลุ่มเมฆสีเหลืองก็คือกลุ่มเมฆฝน
กลุ่มเมฆสีแดงก็คือกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนอง
ตอนนี้เริ่มเคลื่อนมาประชิดในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยแล้วนะครับ
ตอนนี้จังหวัดที่เริ่มได้รับผลกระทบนั่นก็คือบริเวณจังหวัดสงขลาครับ
จากการคำนวณทิศทางการเคลื่อนที่ของหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ
อยากให้คุณผู้ชมได้ดูบริเวณที่เป็นวงกลมตรงกลางนี้
นี่คือจุดศูนย์กลางของหย่อมความกดอากาศต่ำครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับจะมีการเคลื่อนตัวเลียบชายฝั่งนะครับ
ในบริเวณพื้นที่ชายฝั่งอ่าวไทยขึ้นไปบริเวณทางตอนกลางของภาคนะครับ
แถวบริเวณจังหวัดสุราธานีนครศรีธรรมราช
ก่อนที่จะข้ามไปฝั่งอันดามันนะครับ

นี่คือเส้นทางการเคลื่อนที่ของหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าว
แน่นอนครับบริเวณใดก็ตามที่หย่อมความกดอากาศต่ำนั้นเคลื่อนที่ผ่าน
ก็จะทำให้เกิดฝนตกอย่างหนักแล้วก็ฝนตกต่อเนื่องติดต่อกันเป็นระยะเวลานานครับ
มีการคาดการณ์นะครับว่าความเร็วสูงสุดของหย่อมความกดอากาศต่ำนั้น
จะสามารถพัฒนาความเร็วไปถึง สี่สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ
ซึ่งก็มีความแรงพอนะครับที่อาจจะทำให้เกิดคลื่นสูงซัดฝั่งรวมถึงคลื่นทะเลที่สูงประมาณ สองถึงสี่ เมตร
พื้นที่สีเขียวคือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกที่เกิดจากหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ต่อจากนี้เป็นต้นไปพื้นที่สีเหลืองสีแดงครับคือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีปริมาณน้ำฝนสะสมเป็นจำนวนมากจนอาจจะทำให้เกิดภัยพิบัติอื่นๆตามมานะครับ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากรวมไปถึงดินโคลนถล่มจากการคำนวณจากปัจจัยล่าสุดณขณะนี้พบว่าบริเวณแถวๆรอยต่อของจังหวัดสงขลาจังหวัดพัทลุงรวมไปถึงในบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชนั้นถือว่าเป็นบริเวณที่เสี่ยงเลยทีเดียวนะครับที่อาจจะทำให้เกิดภัยพิบัติอื่นๆตามมาเพราะว่าปรากฏเป็นพื้นที่สีเหลืองแล้วก็สีแดงตัวเลขที่ปรากฏก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับนี่คือภาพรวมปริมาณน้ำฝนที่จะ
จากหย่อมความกดอากาศต่ำภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ เดี๋ยวเรามาดูการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนนะครับ จะมีลักษณะการเคลื่อนตัวอย่างไร
เช่นเคยนะครับสีฟ้าคือบริเวณที่มีฝนตกเบา
สีเขียวคือตกปานกลางสีเหลืองคือตกหนักครับ
ช่วงเที่ยงวันนี้กลุ่มฝนจะเริ่มเคลื่อนตัวขึ้นไป
กลุ่มบริเวณพื้นที่อ่าวไทยทางตอนกลาง
แถวบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทธลุง
กลุ่มฝนสีเหลืองนั้นส่วนใหญ่ยังคงอยู่ในทะเล
คาดการณ์ว่าช่วงเย็นจะเริ่มเคลื่อนตัวมา
แถวบริเวณใจกลางจังหวัดนครศรีธรรมราช
หลังจากนั้นจะมีการเคลื่อนตัวต่อไปนะครับ
ในบริเวณทางตอนบนนะครับของจังหวัดนครศรีธรรมราช
จังหวัดสุราชธานีในช่วงบ่ายในวันนี้
ช่วงบ่ายถึงเย็นคงต้องเฝ้าระวังหน่อย
เพราะว่ากลุ่มฝนจะปกกลุ่มบริเวณดังกล่าวเป็นระยะเวลานานนะครับ
มีการคำนวณต่อไปนะครับในช่วงเย็นวันนี้ครับ

ก็คือบริเวณรอยต่อระหว่างจังหวัดสุราธานี

ปรากฏเป็นพื้นที่สีแดงอยู่หน้าขนาดนี้
นี่คือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนัก
นี่คือสถานการณ์ฝนนะครับก่อนที่กลุ่มฝนนั้นจะมุ่งหน้าต่อไป

แล้วก็ออกสู่บริเวณอันดามันในที่สุด

ดังนั้นชาวเรือที่จะต้องเดินเรือคงต้องเพิ่มความระมัดระวัง
เพราะว่าฝนที่ตกลงมาแบบนี้อาจจะทำให้เกิดคลื่นสูงประมาณ สองถึงสี่ เมตร

อกจากนี้ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ในระยะวันสองวันนี้คงจะได้มีโอกาสได้รับผลกระทบ
อิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวเช่นเดียวกัน
อาจจะทำให้เกิดฝนตกได้โดยเฉพาะช่วงเย็นในวันนี้
ใครที่จะเดินทางออกจากบ้านคงต้องเฝ้าตรวจสอบสถานการณ์ฝนในพื้นที่ด้วย

สามารถให้จะติดตามได้อย่างต่อเนื่องทุกช่วงข่าว
นอกจากนี้คุณผู้ชมสามารถให้จะตรวจสอบสภาพอากาศเพิ่มเติมได้
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ